ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านที่หมู่บ้านย่านทวีวัฒนานะครับ
แล้วก็เป็นเหตุทำให้อาคารนั้นพังถล่มลงมามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตล่าสุดนำร่างออกมาได้ครบทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ญาตินั้นเดินทางไปรับศพกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดแล้วนะครับ
มาสรุปเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เกิดเหตุของตีห้าเมื่อวันก่อนคุณผู้ชมครับกับเหตุการณ์นี้เพลิงไหม้เป็นบ้านสามชั้น
คลิปนี้อย่างที่เห็นเจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่สักพักหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือว่าอาคารมันรับน้ำหนักไม่ไหว
ทั้งเรื่องของความร้อนทั้งเรื่องของน้ำที่ฉีดเข้าไปแล้วก็พังถล่มทับร่างในตอนที่เกิดเหตุก่อนที่พังลงมาเนี่ยในบ้านมีคนอยู่แปดคนเขาก็นอนหลับกันอยู่คุณผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เพลิงไหม้บริเวณป้อมยามด้านหน้าก่อนแล้วก็ลามเข้าไปด้านในนะพอเกิดเหตุเพลิงไหม้กู้ภัยแล้วก็ดับเพลิง
ฉีดน้ำช่วยคนติดค้างออกมาได้หนึ่งขออภัยออกมาได้เจ็ดคน
แล้วอีกหนึ่งคนนะฮะก็เข้าไปหลบในห้องน้ำ
แต่เขาก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้วอาคารมันก็พังถล่มลงมาครับ

แต่ว่าระหว่างนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน

ตอนนั้นมีกู้ภัยอยู่ด้านในรวมทั้งทีมประจนเพลิงทั้งหมดด้วยกันเนี่ย นะฮะ
นายด้วยกันสี่นายนะฮะแล้วก็คนติดอยู่เป็นห้า
แล้วก็ข้างในเนี่ยโอ้โหอากาศค่อนข้างจะไม่มี

พอพังถล่มปุ๊บต้องรีบเลยว่าใครอยู่ด้านในติดอยู่ข้างในบ้าง
แล้วก็ต้องวางแผนในการทำงานใช้เครื่องตัดทางใช้เครื่องจักรเจาะปูนเข้าไปช่วยเหลือ
นำคนเจ็บออกมาได้เพียงหนึ่งคนแล้วมีคนติดค้างอยู่ในซากถึงสี่คน

เย็นเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเปรียบเทียบด้านในกับด้านนอกคุณผู้ชมครับ
อุณหภูมิด้านในมันสูงกว่าหนึ่งร้อยองศาเซลเซียต
นั่นหมายความว่าถ้ามีคนอยู่ด้านในไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้
ตรวจสอบเรื่องของสัญญาณชีพชีพจรของคนที่คาดว่าจะรอดอยู่ใต้ซากนี้
ก็ไม่พบด้านในร้อยองศาแต่ด้านนอกสามสิบหกองศา
ซึ่งมันต่างกันมากซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะพบผู้รอดชีวิต
ทีมงานก็เลยลงความเห็นว่าทั้งหมดที่อยู่ด้านในน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็คือมีการนำร่างของผู้ติดอยู่ทยอยออกมาออกมาทั้งหมดเนี่ยสี่คนด้วยกัน
ก็คือนายธนภพประภัยอายุสี่สิบสี่ปีนายสมัญญานินทงอายุสี่สิบแปดปี
นายอัตภพลท้วมทองอายุ ยี่สิบหก ปี และนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุ สามสิบแปด ปี
ในเกียรติแพทเตอร์สันอายุ สามสิบห้า ปีทั้งหมด ห้า คนที่เสียชีวิตนั่นเอง
เจ้าหน้าที่วางแผนในการไปกู้ร่างทั้งหมดนะคะ
ซึ่งเป็นไปตามหลักสากลคือเบื้องต้นจะใช้รถเครนนะคะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่ในการยกซากบ้านออกมาก่อน
แต่ว่าการทำงานไม่ง่ายนะคะเพราะว่าการพังถล่มของบ้านเป็นลักษณะเหมือนแพนเค้ก
คือกองเป็นชั้นแล้วก็เคลื่อนมาด้านหน้าคือไหลพิงกันมาข้างหน้าค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยต้องวางแผนตามหลักสากลนะคะในการแบ่งพื้นที่บ้านออกเป็นสี่โซน
และสี่จุดที่พบร่างของนายธนภพแล้วก็นำออกมาได้ก่อนหน้านี้
ซึ่งเป็นจุดที่โครงสร้างเสียหายน้อยที่สุด
เพราะว่าเป็นจุดที่โครงสร้างแข็งแรงสุด
ก็ใช้เครื่องจักรหนักในการทำงาน
ต่อมาเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะก็กู้ร่างที่สองได้

ต่อมาตอนหกโมงเช้าหกโมงยี่สิบแปดนาที
เจ้าหน้าที่กู้ร่างต่อมาคือนายสมัญญาแล้วก็นายอัธพล
กู้ได้อีกสองศพนะคะทีนี้ก็รวมเป็นสี่ศพนะคะ
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็นำทงชาติมาคลุมร่างของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
อย่างสมเกียรติวีรบุรุษผู้กล้านะคะ ใช่ครับ
จนถึงเช้ากู้ภัยออกมาได้ครบแล้วสี่นะฮะส่วนช่วงสายก็สามารถกู้ร่างของนายเกียรติแปเตอร์สัน
หรือว่าทอมมี่ซึ่งเป็นคนที่อยู่บ้านหลังนี้ออกมาได้จนครบทั้งหมดแล้ว
แล้วทุกร่างถูกส่งต่อไปยังนิติเวชของโรงพยาบาลสิริราชครับ
แล้วตลอดทั้งวันนี้ก็มีบรรดาญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนั้นทยอยเดินทางไปรับศพท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเป็นอย่างมากนะครับ ค่ะ